มาดูเรื่องราวของหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลกันบ้างนะคะ
เผลอแป๊บเดียวคุณผู้ชมตุ้ยเกียรติกมลเนี่ยอยู่ในวงการบันเทิงมานานถึงสิบสองปี
คือแฟนคลับเขายังเหนียวแน่นเนาะ เหนียวแน่นหนึบมากเลย
สิบเอ็ด สิบสอง ปีสิ โดยงานนี้หนุ่มตุ้ยยังเปิดใจถึงการไม่ต่อสัญญากับทางต้นสังกัด เอ เอฟ นะคะ
ทั้งที่ตัวเขาเองอยู่มาสิบเอ็ดปีคุณไม่ไปไหนเลย
แล้วก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนเห็นในอินสตาแกรมของเขาเป็นเรื่องราวน่ารัก
คือหนุ่มตุ้ยเนี่ยเขาชอบซื้อทองให้คุณแม่เขาบอกว่าที่ซื้อทองให้เนี่ยเพราะคุณแม่น้อยใจ
ดิฉันว่างานนี้คุณแม่น่าจะน้อยใจหลายรอบหลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นลูกน่ารักในวงการนะ
เดินเข้าสวนสนุกอะเหมือนเด็กเดินเข้าสวนสนุกอะฟิลอย่างนั้นเขาจะมีความสุขอะไรของเขา
ก็จะคอยบอกเขาว่าเออแม่เป็นสะสมไหม อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องการลงทุนไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็คือเรื่องความสวยงามคือพอไหมอะไรอย่างนี้เขาก็เก็บให้ผมนั่นแหละเรื่อยว่ากันไป
คุณตุ้ยไม่ได้อยู่ เอ เอฟ แล้ว อันนี้คือไม่ได้ต่อสัญญาสักพักหนึ่งแล้วอ่าครับผม
เพราะจริงอยู่มานานฮะอยู่มาสิบเอ็ดปีเกือบสิบสองปีเต็ม
อยากลองปรับเปลี่ยนดูบ้างซึ่งถ้าเกิดเราเรายังอยู่ที่เดิม
เราก็จะมีวิธีการทำงานกับกลุ่มคนที่เราอยู่ด้วยกันมานานแล้วเหมือนเดิมอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าเราเราลองปรับเปลี่ยนที่ปรับเปลี่ยนสถานที่ ก็อาจจะได้มุมมองการทำงานใหม่ๆ เออก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักของคุณแม่กับคุณลูกนะคะ แต่ว่างานนี้เนี่ยหนุ่มตุ้ยเองก็บอกว่าเอออยู่กันมาตั้ง สิบเอ็ด ปีแล้ว การที่จะไม่ต่อสัญญาเดิมเนี่ยไม่ได้ว่ามีดราม่าอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าต้องออกไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆบ้าง ค่ะใช่แล้ว